เพราะว่าตั้งแต่เช้าที่

ประชาชนยังให้กำลังใจอยู่นะครับ

เพราะว่าวันนี้โพลคงไม่สำคัญแล้วครับ
เพราะว่าปิดหีบตอนห้าโมงแล้ว
ก็เหลืออยู่ที่การนับคะแนนเท่านั้นครับ
มาก่อนเลือกตั้งสักหนึ่งสองสัปดาห์แล้วนะครับ
แต่ผมมีความมั่นใจมากนะครับว่าตำแหน่งหน้าที่
ผู้ว่ากอทมเป็นหน้าที่เฉพาะ
ที่ต้องมาดูแลแก้ปัญหาน้ำท่วม

มาช่วยพ่อแม่ของทุกคน

และต้องเปลี่ยนกรุงเทพให้เป็นเมืองที่ทันสมัย

อย่างที่ผมได้เรียนทุกท่านนะครับ

นะครับคะแนนก็ไม่เคยจะเหมือนกัน

ผมว่าเราใจเย็นรอลุ้นกันดีกว่าว่า
นับคะแนนแล้วจะเป็นอย่างไรมากกว่าครับ
หลังจากนับคะแนนเสร็จพี่เอจะไปที่ไหนต่อคะ

แต่ว่าจะรอลุ้นคะแนนอยู่ที่นี่ก่อนครับ
เวลานี้ห้าโมงกว่ายังมั่นใจอยู่ใช่ไหม
ฟังจากดรเอสุชัชวีเนี่ย
ยังไม่ขอเชื่อผลโพล ครับ

ขอดูคะแนนที่เขานับกันจริงนี่แหละ